คุณผู้ชมครับถึงแม้ตอนนี้จะอยู่ในสภาวะเศรษฐกิจชะลอตัว
เพราะว่าตอนนี้ยังคงมีกำลังซื้ออย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าคอนโดเหล่านี้จะไปอยู่ในทำเลทองครับ
ทำให้คนที่มีรายได้สูงมีเงินเยอะนั้นต้องการค่อนข้างเยอะ
ทั้งอยู่อาศัยเองแล้วก็ซื้อเพื่อลงทุนนะครับ
ไปสัมผัสความหรูหราของคอนโดที่เขาบอกว่าต่ำประมาณเจ็ดสิบล้าน
ติดตามพร้อมกันกับคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ
ทำเลดีใกล้รถไฟฟ้าสิ่งอำนวยความสะดวกครบ
และเป็นที่ดินที่ผู้ซื้อสามารถถือครองกรรมสิทธิ์ได้
เป็นเหตุผลสำคัญลำดับต้นที่ทำให้ผู้บริโภค
ตัดสินใจซื้อคอนโดมิเนียมหรูย่านใจกลางเมือง
หลังจากเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
มีจำนวนยูนิตเหลือขายเพียงร้อยละสี่สิบ
จำนวน สามสิบ ยูนิต รวมมูลค่ากว่า สองพัน ล้านบาทค่ะ
ลูกค้าส่วนใหญ่ที่เข้ามาจับจองห้องสุดหรูนี้

และซื้อด้วยเงินสดสูงถึงร้อยละเจ็ดสิบห้า
ในระดับราคา เจ็ดสิบถึงสองร้อยห้าสิบ ล้านบาท
เห็นได้ชัดว่าสภาพเศรษฐกิจที่ชะลอตัว
แต่คนที่มีรายได้สูงยังมองหาที่อยู่อาศัย
และซื้ออสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนอย่างต่อเนื่อง

กลับกลายเป็นว่าของราคาแพง

นะครับเพราะว่าหลายคนก็บ่นเหมือนว่าคอนโดราคาถูก

ผมกลับดูข้อมูลประมาณปี สองพันสิบห้า กับ สองพันสิบหก เนี่ยปรากฏว่า

เปรียบเทียบกับราคาห้องเพนฮาวส์

ขยับขึ้นสูงร้อยละหกสิบห้า

อยู่ที่ หกแสนหกหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก บาทต่อตารางเมตรค่ะ
ส่วนภาพรวมอสังหาริมทรัพย์ปี สองพันห้า
คาดว่าจะเติบโตร้อยละสี่ถึงร้อยละห้า
หรือ หนึ่งจุดห้า เท่าของอัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจไทย
ที่คาดว่าจะเติบโตร้อยละสามในปีนี้
เขมิกาพรมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวี รายงาน